เรื่องศัลยกรรมเนี่ยนะคุณผู้ชมมันไม่เข้าใครออกใครหรอก
ใครอยากสวยเขาก็ต้องไปทำกันช่วงนี้ค่ะเทรนด์ปากอวบอิ่มเนี่ยกำลังมาแรง
ดิฉันสไลด์ไปเจอเนี่ยไอจีของเบ้นปุญญพรคุณเห็นดิคุณดูไปเลย
ปากเขาดูอิ่มเอิบขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆหน่อยซิไหนดูซิ
พี่แจ๊กกะรีนเนี่ยเจอตัวก็เลยถามหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่าได้ข่าวกระแสแต้วปากอวบอิ่มมาแรง
นางเอกเตรียมไปจิ้มตามตามกันจริงหรือเปล่าขยับมาท้าพิสูจน์กับเบ้นกันหน่อยค่ะ
มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วค่ะตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราเป็นปากปกติของเบ้นเลยค่ะ
ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทำหรือว่าอะไรอย่างนี้เลย เจอมาแต่กำเนิด เจอมาแต่กำเนิด
บางคนที่ไปทำมาก็สวยนะหนูก็ชอบเหมือนกันนะถ้าสมมุติว่าทำหรืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเบ้นจะมาบอกค่ะ
ก็ไม่ได้ปิดก็ในใจก็ชอบเหมือนกันอยากเหมือนกันนะคะ เออยืนยันนะว่าไม่ได้ทำ
คือบางคนเนี่ยเขาใช้เทคนิคการแต่งหน้าทาลิปแบบเจอหน่อยนะคะ
แต่ว่าคุณแต้วเนี่ยเขาไปจิ้มมานิดนึงมันจะได้ดูปากอิ่มเอิบดูหน้าจุ๊บอย่างนี้